คุณผู้ชมคะวันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายนวันนี้เป็นวันครบรอบ สามสิบ ปี
การจากไปของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อเช้านี้ค่ะคุณอาไกรสอนสามีกับน้องเพชรลูกชาย
ก็ไปทำบุญตักบาทที่วัดภาษี ก็มีการเสี่ยงทายเลขเด็ดด้วย
ครับโอ้เนี่ยคนเขารอตรงเลขเด็ดเนี่ยนะ
ใช่ค่ะคือวันนี้ไปดูภาพตอนที่คุณอาไกรสอนไปทำบุญ
ก็ใส่เสื้อลายดอกกุหลาบสีชมพูไปแล้วก็ไปถึงตั้งแต่แปดโมงเช้าเลย
น้องเพชรก็มาจากงานคอนเสิร์ตที่ทัพกระดานสุพรรณ
มาถึงตีสองก็นอนที่วัดภาษีนี้เลยค่ะแล้วก็มาร่วมพิธีนะคะ
ทีนี้คุณอาบอกว่าเมื่อคืนนอนหลับฝันดีนะ
นี่อันนี้ตอนมาถึงนะคะและที่อยากใส่เสื้อตัวนี้เพราะว่าคิดถึงแม่พึ่ง
แล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูค่ะว่าพอมาถึงแล้วเนี่ย
เสื้อของคุณอาไกรสอนสดใสเลยนะดอกกุหลาบสีชมพู
ใช่เนี่ยพอมาถึงเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็มีการจับเลข
จำได้ไหมเมื่อปีหกสามน้องเพชรจับสามตัวตรงเลย

เรื่องไง ใช่เพราะว่า คือแม่นมากตลอด มีแบบใครว่าเป็นแบบก็คือสามตัวตรงๆเลยนะประมาณตั้งแต่ตอน แล้ว
อยู่ในมือนะครับ อยู่ในมือนะครับ อยู่ในมือนะครับ โอ้โห
คุณอาหันมาทางนี้หน่อยหันมากล้องนี้หน่อย

คุณแจ๊กกะลีนบอกว่าเลขนี้หมดแผงที่วัดภาษีเอกมัยแล้วนะคะ สี่หก

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูไง
จบข่าวเที่ยงปั๊บบ่ายโมงครึ่งคุณผู้ชมห้ามเปลี่ยนช่องเลยนะ
เพราะเดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐเนี่ยเล่นเรื่องนี้ต่อ
ไม่รู้ว่าจะมีเลขอะไรมาเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ

นะเสียชีวิต สิบสาม มิถุนายน ปี สามห้า เออนะฮะ

ถ้าเกิดว่ายังมีชีวิตอยู่คืออายุหกสิบจะย่างเข้าหกสิบเอ็ดนะคะ